วิดเนี่ยมันเล่นงานทุกอย่างเลย
ใช่ ธุรกิจก็กระทบชีวิตส่วนตัวหลายคนก็กระทบเช่นเดียวกัน
พี่น้ำฝนกุลนัทเนี่ยนะฮะล่าสุดบอกว่าอยู่ไม่ไหวแล้วฮะ
กรุงเทพขอลี้ภัยย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ
พี่น้ำฝนเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด
สิบเก้า นะฮะเพราะว่างานผู้จัดเนี่ยต้องพักยาวเลยฮะ
จะกลับมาถ่ายทำอีกทีใน สองถึงสาม เดือนหน้า
ส่วนลูกสาววัยสี่ขวบเนี่ยน้องทาเลียก็บอกว่าสำคัญเหมือนกัน
เพราะว่าน้องเนี่ยบ่นให้คุณแม่ฟังบอกไม่ไหวแล้วค่ะ
ตอนนี้เรียนออนไลน์อึดอัดมากอยู่แต่ในคอนโด
เธอเนี่ยก็เลยคุยกับคุณสามีปรึกษากัน
บอกว่าเราหนีไปอยู่ภูเก็ตดีไหม
ไปเช่าบ้านอยู่สักสองเดือนเผื่อโรงเรียนที่นู่นเนี่ยพอเปิด
จะได้ลูกจะได้ออกไปเรียนที่ข้างนอกได้บ้างนะฮะ
ส่วนลูกสาวอีกคนที่ชาวเน็ตทักว่า

แล้วไปภูเก็ตครั้งนี้กับคุณสามีเนี่ยเอ๊ะจะปั๊มลูกคนที่สองไปเลยดีไหม

เดี๋ยวเราไปฟังทั้งหมดจากพี่ฝนกันครับ
เราต้องไปก่อนเราต้องเข้าให้ถึงภูเก็ตก่อนวันที่
สามค่ะเพราะว่าวันที่สามเขาเริ่มปิดแล้ว
แล้วก็ไม่รู้หลังวันที่สิบหกเขาจะเปิดในรูปแบบไหนอีก
คือเราเหนื่อยกับการเรียนออนไลน์กับลูกมาก

สิ่งหนึ่งที่เราก็เป็นความหวังว่า
โอกาสที่โรงเรียนภูเก็ตจะเปิดคงมีมากกว่าโรงเรียนที่กรุง

ไหมไม่รู้คุณแม่เริ่มกังวล ทำไม
กังวลนะลูกสาวสวยอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเบอร์ไหนไงตกมาสักเดือนนึงอะที่เขาเรียกว่าลูกหลงอะค่ะ อืม
แต่ลูกสาวพี่ฝนเขาสวยจริงนะ

ขับรถเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยวิดีโอคุยกับเรานะฮะ
แต่ตัวเองกำลังจะไปตรวจโควิด
เพื่อเราผลเนี่ยยืนยันเพื่อจะเข้าจังหวัดภูเก็ต

จะได้พัฒนาสกิลแล้วก็ความสามารถ
ตามวัยของน้องด้วยนะคะคุณผู้ชม